เรื่องของหลังจากเมื่อวานที่กลายเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ช่วงเช้า
ไปบุกตรวจค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
จนกระทั่งนำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวลูกน้องคนสนิทของท่านรองโจ๊กนี่แหละ

วันนี้เจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
แต่เขาแบ่งออกมาเป็นสี่กลุ่มด้วยกัน
กลุ่มที่หนึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ สามถึงห้า คน

กลุ่มสามนอมินียังไม่ทราบจำนวนค่ะ
และมีกลุ่มสี่ก็คือบัญชีม้าอันนี้ก็ยังไม่ทราบจำนวนเหมือนกัน
โดยชุดทำงานอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ดำเนินการออกหมายจับตามขั้นตอนค่ะ

ซึ่งก็มาจากจุดเริ่มต้นคือมินนี่นั่นเอง
ที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ค่ะ
แล้วไปพบหลักฐานในโทรศัพท์มือถือนะคะของมินนี่
ว่ามีการถ่ายภาพคู่กับลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
ก็คือทางด้านของท่านพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
จึงมีความเชื่อว่าทั้งสองคนมีความสนิทสนมกัน
และมีการส่งหมายเลขบัญชีธนาคารแห่งหนึ่งให้ด้วย

ผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนนั่นเองเป็นชื่อเขา
ยอดเงินกว่าสามล้านหกแสนเข้าบัญชีม้า
และผู้ถือบัญชีคือพันธบรวจเอกภาคภูมิ
อันนี้ตามที่นะคะตามแหล่งข่าวมาแล้วก็บอกแบบนี้นะคะ
จากบัญชีม้าพบหลักฐานเงินถูกโอน
ไปที่บัญชีของตำรวจเจ็ดนายทั้งตำรวจที่ถูกออกหมายจับ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมียอดเงินกว่า สี่แสนบาท
ตำรวจที่ยังไม่มีรายชื่อในหมายจับด้วย
แต่มียศตั้งแต่พันธบรวจเอกถึงพันธบรวจตรี
และยังพบว่าบัญชีม้าถูกโอนไปใช้จ่ายส่วนตัว
ให้กับทางด้านของรองโจ๊ก
อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลของแม่ท่านรองโจ๊กสองล้านแปดแสนบาท
แล้วก็มีโอนไปให้คุณแม่สี่แสนบาท

ค่าโทรศัพท์มือถือของบิ๊กโจ๊กด้วย
เรื่องนี้เนี่ยท่านบีโจท่านให้ข้อมูลเบื้องต้นนะ
บอกว่าปกติตัวท่านจะให้ทางด้านของพันตำรวจโทคริส
ปิยเกตซึ่งถูกออกหมายจับไปแล้วนะ
เป็นเลขาในการดูแลเรื่องการเงินอยู่แล้ว
โดยให้เงินสดไปจ่ายเงินค่าใช้จ่ายต่างทั้งหมดเนี่ย
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกเลยนะบอกว่าก็อย่างเช่นจ่ายค่าโทรศัพท์

แต่ท่านบอกว่าคือตรงนี้ยังไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า
ทำไมถึงเอาไปผ่านบัญชีม้ามาอีกที
เรื่องนี้ก็ต้องเรียกมาสอบสวนสอบถาม
แล้วก็สงสัยว่าเรื่องของมีการติดพนันออนไลน์หรือเปล่า
ก็รู้มาว่าชอบยืมเงินคนอื่น

ทั้งที่เงินของท่านเป็นเงินถูกกฎหมาย
เรื่องนี้ก็ต้องสอบสวนกันต่อค่ะ เออนะครับ
นี่กรณีของมินนี่นะฮะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มแรก
ที่ถูกควบคุมตัวเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
พร้อมกับผู้ต้องหาอีกสองคนกลายเป็นสามคนแรก
สืบสวนขยายผลเพราะว่ามีความสัมพันธ์กับเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกหนึ่งหรือว่าพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิ

และที่เกี่ยวยงกับเรื่องของทั้งเงินเงินทองทอง
และบ้านที่เมื่อวานตำรวจไปตรวจค้น
และบิ๊กโจ๊กบอกว่านี่เป็นบ้านที่ผมพักอาศัย บ้านที่ผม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
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในซอยวิภาวดีหก
เป็นชื่อของเฮียต่อเต่านี่ชื่อย่อนะ
ใช่ใช่ และภรรยาซึ่งเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
ซื้อบ้านทั้งห้าหลังนี้แล้วก็ให้กับบิ๊กโจ๊กพักอาศัย
โดยที่ไม่มีการเก็บค่าเช่าและไม่ได้เข้ามาดูแลบ้านทั้งหมดนี้มานานแล้วนะครับ
มันจะสอดคล้องกับเมื่อวานหรือเปล่า
ที่ทางตำรวจที่ดูแลเรื่องของกฎหมายและคดีบอกว่า
บ้านหลังนี้จริงชื่อผู้ครอบครองคือพลเรือน
แล้วมันมีรายงานข่าวนี้ออกมาเลยนะครับ
โดยเฮียต่อเต่ามีชื่อครอบครองบ้านจำนวนสามหลัง
เป็นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กสองหลังแล้วก็บ้านหลังที่บอกว่าเป็นบ้านของพ่อบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ส่วนอีกสองหลังห่างออกไปประมาณร้อยเมตร
เป็นชื่อของภรรยาเฮียต่อเต่า
ซึ่งเป็นบ้านที่ให้ตำรวจติดตามบิ๊กโจ๊กพักอาศัย
โดยพบข้อมูลการจ่ายเงินค่าส่วนกลางของหมู่บ้านทั้งห้าหลัง
ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีหกหกถึงเดือนมิถุนายนปีหกเจ็ด
โดยเฮียตอเป็นคนโอนเงินเข้ามาจ่ายให้
และบ้านพักหลังที่บิ๊กโจ๊กพักอาศัยอยู่

คือหลังนี้ตามปรากฏในภาพเนี่ย
จ่ายค่าส่วนกลางเป็นเงินรวม หกหมื่นสองพัน บาท
ส่วนหลังอื่นเนี่ยค่าส่วนกลาง สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
รวมแล้วค่าส่วนกลางทั้งห้าหลังแสนสี่
ส่วนการขอใช้ไฟฟ้าของบ้านทั้งห้าหลัง

เป็นผู้ขอใช้ไฟฟ้าทั้งหมด
เหมือนเจ้าของบ้านขอใช้ไฟฟ้าเองทั้งหมด
ทีนี้ถามว่าเฮียตอและภรรยาเป็นใคร
อย่างที่บอกว่าเฮียตอมีรายงานว่า
เป็นเจ้าของบริษัทขนส่งรายใหญ่ในอุดรธานี
มีสาขาอยู่ในหลายจังหวัดทั่วประเทศ
ช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาธุรกิจเติบโตเร็ว
และเฮียตอมักจะต้อนรับคณะของนายตำรวจ
เดินทางไปราชการในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือ

ตำรวจอาจจะออกหมายเรียกเฮียตอ
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการครอบครองบ้านทั้งห้าหลัง

คำชี้แจงที่มาของเงินที่นำมาซื้อบ้านห้าหลัง
ว่าเป็นเงินที่ได้มาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
และเหตุใดถึงต้องซื้อแล้วให้บุคคลอื่น
โดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กมาพักอาศัยอยู่นะครับ
และในอนาคตชุดสืบสวนอาจจะยื่นขอให้สำนักงานปปช.
ตรวจสอบการยื่นบัญชีทรัพย์สินของบิ๊กโจ๊ก
ว่ามีการรับเงินเกิน สามพัน บาทจากบุคคลอื่นหรือไม่
ซึ่งหากจำเป็นต้องรับทรัพย์สินมูลค่าสูงแบบนี้
ตามกฎหมายแล้วจะต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาใน สามสิบ วัน
ฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งจำคุกและปรับนะครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือมี
รายงานจากชุดสืบสวนว่าอาจจะมีการขอหมายจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง
เว็บพนันออนไลน์อย่างที่คุณขวัญเล่าให้ฟังนะฮะ
อีกสี่กลุ่มใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายตำรวจที่สนิทกับบิ๊กโจ๊ก สามถึงห้า คน
ภรรยาแม่และน้องชายของใคร

และกลุ่มที่เป็นนักข่าวอีกสี่คน
เดี๋ยวต้องรอนะการเปิดเผยรายชื่อออกมาจากฝั่งของตำรวจสืบสวนสอบสวน
นี่พอฟังคุณบุ๊คเปิดเรื่องนี้มาเนี่ยนะ
จริงคือทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกนะว่าเฮียต่อเต่าเนี่ยเป็นญาติสนิท
แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านทั้งหมด
โดยเฮียต่อเต่าเนี่ยให้เช่าบ้านแล้วก็มีสัญญาเช่าราคา ห้าหมื่น บาทอยู่สองหลัง
ส่วนหลังที่เหลือเอาไว้เก็บของบ้านที่อยู่เนี่ย
เคยให้การกับปปชไว้แล้วนะ บริสุทธิ์ใจครับ
เฮียต่อเต่าไม่ใช่คนที่ทำผิดกฎหมาย

นี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดเมื่อเช้าใช่ไหม

เพราะเมื่อเช้าบิ๊กโจ๊กไปที่สารอาญารัชดา
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าการขอหมายค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือไม่เป็นธรรมต่อเขา
ใช่แล้วที่บอกว่ามีการไปหลอกสารใช่ไหม

หลังจากนี้จะมีหลักฐานส่วนไหนที่เชื่อมโยงมาหา
แล้วก็มีการออกหมายจับผม ภรรยาผมแม่แล้วก็น้องชายได้ไหม

ท่านไม่รู้หรอกเรื่องพนันออนลงออนไลน์อะไรเนี่ย
ท่านบอกด้วยนะบิ๊กโจ๊กบอกว่าคุยกับผบตรแล้วนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับรายงานว่าจะตรวจค้น
ซึ่งก็บอกกับผู้ที่รายงานว่าถ้าเกิดค้นเนี่ย
ก็ขอให้แจ้งก่อนนะแต่ตำรวจที่เข้าไปค้นเนี่ย

คำสั่งไม่ได้มาจากผบตรแล้วก็ไม่ขอออกความเห็นด้วย
เกี่ยวกับมันจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งพบตรคนใหม่ไหม
แต่ยืนยันค่ะว่ายังไงก็จะดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
บิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องมีคนสั่งการแน่นอนเลย
แต่จะเป็นคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมเนี่ย
เอางี้เป็นการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็เท่ากับเมื่อเช้าก็พูดหลายเรื่องนะ
ทั้งการออกหมายค้นแล้วก็เรื่องของเฮียต่อด้วยนะ
ทีนี้ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยก็ยังคงตามกันเรื่องนี้แหละค่ะ
เรื่องของบิ๊กโจ๊กแต่ว่าไปดูทางฝั่งของท่านนายกหน่อยไหมนะ
ท่านนายกบอกแบบนี้ว่าเรื่องของการตั้งคณะกรรมการ

มีคนนอกจากคนนอกสามคนให้ตรวจสอบเรื่องนี้
ก็ให้กรอบเวลาในการทำงานเนี่ยสิบห้าวันนะคะ

ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ

ท่านก็บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามคน
จะเป็นพลเรือนสองแล้วเป็นอดีตตำรวจหนึ่งค่ะ
ซึ่งจะไม่มีใครที่จะเกี่ยวข้องและมีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนี้เลย
โดยท่านจะให้กรอบระยะเวลาในการสอบสวนเรื่องนี้ สิบห้า วัน
ส่วนรายชื่อก็ขอให้ตำรวจเป็นคนแถลงเองแล้วกัน

ท่านบอกท่านหนักใจนะเพราะอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่
ประชาชนเองก็จับตามองกันอยู่
แล้วก็เรื่องการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ในวันพรุ่งนี้

มีไม่เป็นพลเรือน สองแล้วก็เป็นรู้สึกก็เป็นอดีตตำรวจหนึ่งครับแต่ไม่ใช่เป็นคนที่มีส่วนได้เสียอยู่ใน

คณะมีแค่สาม มีแค่สามคนครับให้กรอบทำ
งานไปชัดเจนว่า สิบห้า วัน ให้กรมตำรวจแถลงดีกว่าอันนี้นะครับ นายกให้ให้เวลา สิบห้า วัน เข้าใจว่าอย่างนั้นครับนะครับ นายกหนักใจไหมคะเพราะว่ามันเหมือนมีอะไร

เรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องซับซ้อน

แล้วก็เป็นเรื่องที่ สาธารณชนจับตามองดูอยู่
ก็ต้องให้ความสบายใจนะครับเพราะว่าเป็น

ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยรายชื่อคณะกรรมการสามคนมาแล้วนะคะ

คุณชัดชัยพรมเลิศค่ะเป็นอดีตประหลัดกระทรวงมหาดไทย

คุณชาติพงศ์ค่ะจิรพันธ์อดีตรองอายการสูงสุดเป็นกรรมการ
คุณผู้ชมรายงานว่าตอนนี้พบตรไปพบนายกอยู่ที่ธรรมเนียบอยู่นะ

เรื่องคดีนี้หรือว่าจะเรื่องในวันพรุ่งนี้
ที่จะมีการแต่งตั้งพบตร.